จะมาตรวจสอบประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์

มีนิสิตชายคนหนึ่งเขาได้โพสต์
เฟซบุ๊กนะคะบอกว่าไปเอาแมว

แล้วก็มาฆ่าเพื่อจะส่งอาจารย์
ส่งอาจารย์ในลักษณะเป็นโครงกระดูกแมว

มีการโพสต์ภาพเป็นกระต่าย

หัวกระต่ายและตัวให้ขาดออกจากกัน

ต้องทำขนาดนี้อาจารย์สั่งงานยังไงเหรอ
จนสุดท้ายนิสิตชายคนนี้นะคะ

ขอโทษที่ออกมาโพสต์เนี่ย

ไปนำแมวที่ถูกรถชน

แล้วก็มาทำเป็นลักษณะของโครงกระดูกส่งอาจารย์

วางไว้ในพิพิธภัณฑ์ของทางมหาวิทยาลัยด้วย
ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์มากเลยค่ะ

คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ตอนนั้นทำมีแต่คนด่า

งานกระดูกก็ได้เอาไปวางจัดแสดง
พิพิธภัณฑ์พร้อมบอกด้วยว่า

จากยายข้างบ้านที่ตอนนี้ก็ยังหาแมวไม่เจอ

และมีคอมเมนต์กับเพื่อนเข้ามาคุยกันต่อด้วย

แล้วตัวเองเลี้ยงแมวด้วย

ด้วยการฉีดยาพิษเข้าที่หัวใจ
คุณรัชพรเขาบอกว่าเขาก็เขาก็ตอบเพื่อนนะ
บอกว่านี่ไงเคยบอกว่า

พร้อมกับพูดคุยกับอาจารย์ในโพสต์

ด้วยการดึงคอกระต่ายกับตัว

อันนี้เป็นผลงานของนิสิตคนนี้เหรอ

แล้วก็บอกด้วยว่าต้องอย่าลืมไปทำบุญให้ด้วยนะ

ตายเพื่อการศึกษาเพื่อการเรียนรู้

โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องนี้บานปลายจริงนะ

เป็นเพียงการหยอกล้อกับเพื่อนเท่านั้น
ในการตอบแชทเพราะว่าแมวเนี่ยตายจากอุบัติเหตุ

บอกว่าวิชามิวเซียมคอเล็กชั่นไม่มีการใช้สัตว์จากที่อื่นมาทำ
ที่ใช้จะเป็นกบปลาแมลงหรือหนูที่ได้รับการอนุเคราะห์
และถ้าหากเป็นสัตว์อื่นก็ต้องเป็นสัตว์ที่ตายอย่างทราบสาเหตุเท่านั้น
สายตรวจโซเชียลแท้รัฐทีวีติดต่อไปกับอาจารย์ท่านหนึ่ง

ใช่ค่ะก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัญชนาท่านเจริญนะคะ
เป็นรองหัวหน้าภาควิชากีตวิทยาฝ่ายบริหารคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละ
ก็โทรไปสอบถามว่าเรื่องราวตกลงเป็นอย่างไรมหาวิทยาลัยมีเรียกว่านโยบายในการดำเนินการอย่างไรบ้าง
ซึ่งท่านรองหัวหน้าภาควิชากีตวิทยาก็บอกนะคะว่าตอนนี้
ทางมหาวิทยาลัยมีการเรียกนิสิตคนนี้เข้ามาเพื่อจะพูดคุยแล้ว
เพื่อที่จะตรวจสอบว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
อันไหนคือการหยอกล้ออันไหนคือความจริงกันแน่
แล้วก็ถ้าทราบแล้วเนี่ยคิดว่าถ้าได้ภายในวันนี้
ก็จะมาแถลงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้ด้วย
บอกว่านิสิตเลือกเรียนข้ามคณะมาเลือกเรียนเองจริง

ใช่แล้วก็ข้ามคณะมามาทางสัตววิทยามาเรียนวิชานี้

เกี่ยวกับกฎเกณฑ์มาตรฐานในการนำสัตว์มาทดลองนะคะ
คุยกับดรปานเทพรัตนากรคณะบดีคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล
ขณะนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ค่ะท่านคณะบดีคะเห็นข่าวในโลกโซเชียลข่าวนี้แล้วใช่ไหมคะ

เห็นแล้วมีการดำเนินการยังไงไหมคะ?
ก็คือหน่วยต้นสังกัดก็ได้ดำเนินการไปแล้วนี่ครับ

ไม่ได้สังกัดกับเขาก็ไปดำเนินการฆ่าไปคงไม่ได้นะครับ
แต่ว่าถ้าจะถามว่ามันเป็นยังไงก็ในแง่ของเชิงจรรยาบรรณการใช้สัตว์มันก็จะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ค่ะ จริง ๆ แล้วการที่จะนำสัตว์มาทดลองหรือว่าทำเป็นการบ้านส่งอาจารย์เนี่ยนะคะ
หลักการเป็นยังไงบ้างคะ
หลักการมันต้องเริ่มตั้งแต่การที่กำกับดูแลในเรื่องของตั้งกระบวนการในการสร้างรายวิชานี้ขึ้นมานะครับ
แล้วก็มีการควบคุมว่า การที่จะ มีการต้องใช้สัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์อย่างนี้เนี่ย
จะต้องมี การออกกติกาตามมาตรฐานหรือจรรยาบรรณการใช้สัตว์ที่มีอยู่นะครับ
ยกตัวอย่างเช่นจำนวนการใช้
ทำไมถึงต้องใช้มีความจำเป็นยังไงนะครับ
ใช้เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะครับ
การทำไปแล้วมันเกิดประโยชน์อย่างไรนะฮะ
อันนี้หรือว่าแม้แต่กระบวนการวิธีการในการทำ
ทำอย่างไรให้สัตว์นั้นไม่เกิดการเจ็บปวดทรมาน
ทำอย่างไรไม่ให้เป็นสิ่งที่ ไม่ได้เกิดประโยชน์ในอนาคตขึ้นมานะครับอย่าง
เป็นต้นเพราะฉะนั้นมันมีจัญญาบันในการกำกับดูแลอยู่
เช่นเดียวกับกติกาเช่น ว่ารายวิชาก็ต้องมีการขออนุญาต นะครับ
ส่งหลักสูตรมาดูก่อนให้กรรมการควบคุมการใช้สัตว์ของคณะ
เขาก็จะต้องมานั่งพิจารณาว่ารายวิชาเหล่านี้มันเป็นไปตามที่ กติกากำกับไว้ไหม
ถูกจัญญาบันไหม ถูกวิธีการไหมนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ต้องเอ่อทางคณะหรือว่าสถาบันการศึกษาจะต้องมี
ส่วนที่สองก็คือว่า จะต้องอาจารย์ผู้สอนก็จะต้องมีการให้ความรู้นะครับ
หรือมีรายวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้สัตว์ทดลองเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนด้วย
เด็กก็จะต้องผ่านรายวิชาเหล่านี้
หรือได้รับการอบรมมาก่อน
เพื่อให้เข้าใจถึงจรรยาบรรณและวิธีการทำที่ถูกต้องนะครับ
อันนี้ถึงจะสอดคล้องกันครับ
ค่ะ อาจารย์เองไม่ได้อยู่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีกรณีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ว่าอาจารย์มองว่าควรจะดำเนินการอย่างไร
ถ้าหากว่ามีกรณีนี้เกิดขึ้น
มีการวิภาควิจารณ์ถึงความเหมาะสมกรณีที่
นำแมวไปแล้วก็ไปเลาะกลายเป็นกระดูก
แล้วก็ไปส่งอาจารย์แบบนี้ค่ะ
ก็คงจะต้องหาข้อเท็จจริงให้ได้ก่อนนะครับ
ว่าเรื่องเหล่านี้ข้อเท็จจริงอยู่ตรงไหน
ถ้าฟังดูในข่าวก็ทางมหาวิทยาลัยก็กำลังเริ่มทำ

การสอบสวนในเรื่องของ ข้อเท็จจริง
ตั้งแต่ในเรื่องของต้นสังกัดของเด็ก
ไปจนถึงผู้ที่รายการที่ทำการเรียนการสอนนะครับ
อันนี้สิ่งที่ควรจะต้องทำมันก็คือเรื่องของการที่
ตรวจสอบตั้งแต่การอนุมัติรายวิชา
แล้วก็การอนุมัติการใช้สัตว์เหล่านี้
ว่าคณะกรรมการกำกับแล้วเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า
คณะกรรมการในปกติจะต้องมีคณะกรรมการกำกับดูแลกัน
การใช้สัตว์ประจำสถาบันนะครับ
เขาก็จะมีหน้าที่พิจารณาว่าหลักสูตรนี้หรืองานวิจัยนี้เนี่ย
เหมาะสมที่จะใช้สัตว์อย่างนี้ยังไงแค่ไหน
มีการเฝ้าติดตามดูว่าทำเป็นไปตามกฎกติกา
หรือว่าตามที่เขียนขออนุญาตไว้หรือเปล่านะครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะต้องไปตามเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงมา
ค่ะ เห็นว่านิสิตชายคนนี้เขาไปลงเรียนในวิชา Museum Collection
อาจารย์พอมีข้อมูลไหมคะว่าวิชานี้เขาเรียนกันยังไง
ทำไมต้องมีการบ้านในลักษณะแบบนั้นด้วย
ผมผมเข้าใจว่านะผมก็ไม่เคยเรียนในวิชานี้
เข้าใจว่าถ้าตามจากชื่อแล้วเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของการที่จะ สอนให้เข้าใจถึงวิธีการในการเตรียมตัวอย่าง
การเก็บตัวอย่างระบบการเก็บตัวอย่างในพิพิธภัณฑ์
สำหรับที่จะใช้เพื่อการแสดงสัตว์เพื่อให้ชม
หรือว่าเพื่อการศึกษาในอนาคต
เพราะฉะนั้นการที่จะเอ่อเรียนตรงนั้นเนี่ย
ก็ส่วนหนึ่งในเรื่องการเตรียมตัวอย่าง
ก็เป็น เอ่อ เป็นเป็นกิจกรรมหนึ่งในรายวิชาซึ่งเขาจะต้องผ่าน
เขาก็เลยจะต้องมีการลงมือปฏิบัติ
ถ้ามีวิชาเกี่ยวกับการทำแล็บนะครับ
ก็คงต้องใช้ตัวอย่างบางอย่างเข้ามาเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะและอย่างภาคของสัตววิทยาแบบนี้เนี่ยนะคะ
สัตวแพทย์แบบนี้คือปกติแล้ว

สัตววิทยาปกติแล้วอย่างเวลาที่จำเป็นต้องนำสัตว์มาทดลอง
เพื่อการเรียนการศึกษาจะเป็นการใช้ในชั้นเรียนเท่านั้น
หรือว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยสามารถเอากลับไปฝึกฝนหรือว่าลองทำเองได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามันเป็น ใน สัตว์ที่มีขนาดใหญ่ก็จะต้องทำในชั้นเรียนนะครับ

นะไปทำที่ไหนไม่ได้ มันต้องมีสถานที่ทำที่เหมาะสมนะครับ
ก็ในอดีตเนี่ยถ้าเป็นสัตว์เล็กเท่าที่ผมทราบก็ยังกบเขียดเนี่ยเด็กก็อาจจะไปทำที่ที่บ้านหรือนอกชั้นเรียน
แต่ในปัจจุบันเรามีพรบ การใช้สัตว์ทางวิทยาศาสตร์ออกมา มันจะควบคุมเรื่องของการที่จะปฏิบัติต่อสัตว์เหล่านี้ต้องมีสถานที่ที่ชัดเจนครับ
การใช้สัตว์ทางวิทยาศาสตร์จะต้องเป็นสัตว์ประเภทไหนบ้างคะ
สัตว์ที่ใช้ทางวิทยาศาสตร์ก็จะครอบคลุมสัตว์ทั้งมีกระดูกสันหลังและไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ทุก ชนิดนะครับ อืมค่ะ
ท่านคณะบดีค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็พูดถึงเรื่องของจัญญาบันนำสัตว์มาทดลองนำสัตว์มาใช้
จำนวนการใช้เนี่ยนะครับก็จะต้องน้อยที่สุด แต่ให้ผลที่ตอบสนองได้นะครับคือไม่ได้ให้ใช้อย่างฟุ่มเฟือยจะใช้อะไรก็ได้ หรือการใช้สัตว์นั้นเนี่ยผู้ที่ใช้เนี่ยจะต้องมีความตระหนัก
ว่าเป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึกนึกคิดเจ็บปวดใจเช่นเดียวกับเรา
อย่างนี้เป็นต้นก็เพื่อให้เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่ เอ่อทำให้สัตว์นั้นรู้สึกเจ็บปวด
ทำยังไงก็ต้องมีการระงับความเจ็บปวดที่จะต้องเกิดนะครับ ในการทดลองนะ
หรือว่ามีการ ถ้าสัตว์เหล่านั้นเป็นสัตว์ป่า
ก็ต้องไม่ผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า แล้วก็ไม่ผิดตามนโยบายอย่างนี้
หรือว่าในกรณีของการเก็บข้อมูลการวิจัยการทดลอง
ต้องมีการเก็บบันทึกเพื่อใช้ในการเฝ้าติดตามผล
แล้วก็ไม่ให้การเกิดการผิดซ้ำซากอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นจรรยาบรรณหลายๆข้อ คือการประพฤติให้เกิดตามจรรยาบรรณ
นั้นก็มีอีกหลายประเด็น ยกตัวอย่างเช่น
การที่จะต้องมีการ เตรียมตัวฝึกฝนเพื่อให้เกิดความพร้อมในการที่จะทำ
เพื่อไม่ให้สัตว์นั้นได้รับความทุกข์ทรมานนะครับ
หรือการต้องระงับความเจ็บปวดของสัตว์ทุกครั้งเสมอไม่ให้เกิดขึ้น
หลังจากการทดลองอะไรทำนองนี้เป็นต้นครับ
ค่ะเอาละค่ะขออนุญาตสอบถามจากท่านคณบดีเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณนะคะดรปานเทพรัตนากรคณบดีคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล
ก็มาพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
แต่ว่าอาจารย์ทางเกษตรก็บอกแล้วว่า เรียกนิสิตคนนี้มาสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็จะมีการชี้แจงอีกครั้งเชื่อว่าเช้าวันนี้เนี่ยน่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เป็นการเรียนข้ามคณะของนิสิตคนหนึ่งที่จริงแล้วเขาอยู่ภาควิชากีตะวิทยา
คณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
แต่เขาข้ามภาคมาเรียนในวิชามิวเซียมคอเล็กชั่นในภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์

แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเทียล
แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องของจัญญบันสำคัญมากในการนำสัตว์มาทดลองทางวิทยาศาสตร์
เหมือนที่ท่านคณะบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้พูดไปเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีพระราชบัญญัตินะคะ
เต็มก็คือพระราชบัญญัติสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์พุทธศักราช สองพัน
ประกาศใช้ปีที่แล้วแล้วก็มีการให้คำจำกัดความทั้งเรื่องของว่าสัตว์หมายถึงสัตว์แบบไหน
และการทดลองหรือว่างานทางวิทยาศาสตร์หมายถึงอะไรบ้าง

เดี๋ยวต้องดูเรื่องนี้ด้วยถ้าเกิดว่าตรวจสอบมาแล้วแล้วทำผิดจริง

เพราะว่าจะเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ด้วยอีกหนึ่งอันนะคะใช่